ที่จังหวัดลบบุรีนะครับน้องขี้เมา กินเหล้าขาวไปขวดกว่า
พี่ก็มาบ่นจู้จี้จุกจิกน้องโมโหตัดสินใจคว้ามีด
แทงเข้าไปที่หน้าอกฮะตัดคั่วหัวใจพี่ตายเลยนะฮะ
ฟุบสิ้นใจตายต่อหน้าลูกหลานและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นี้ครับ
มิ้นและคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบฮะ
ร่างของลุงทองอายุเจ็ดสิบนอนหงายตายอยู่ตรงนี้ครับ
เสื้อยืดแขนสั้นสีม่วงกางเกงขาสั้นสีดำ
มีบาดแผลโดนแทงทะลุเสื้อที่ราวนมซ้ายสองแผล
เลือดนองเต็มพื้นเลย น้องของผู้ตายร้องไห้อยู่ข้างๆศพครับ
ก็เป็นที่น่าสงสารของชาวบ้าน
ตำรวจสภโคกสำโรงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับ
หลังรับแจ้งว่ามีคนตายส่วนคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุชื่อว่าสมชายอายุห้าสิบหกเป็นน้องชายแท้ๆของผู้ตายครับ ค่ะ
ก่อเหตุเสร็จแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ซ่อนตัวหลบอยู่ในบ้านหลังที่ติดกับบ้านของผู้ตาย
ไปดูวินาทีตอนตำรวจเข้าไปควบคุมตัวฮะ
ตอนตำรวจเข้าไปก่อนที่จะใส่กุญแจมือเนี่ย
เจ้าตัวบอก one two three อยู่ก็พูดขึ้นมาเฉยเลย
ตำรวจเลยถามสวนไปว่าสมชายไปแทงเขาทำไม

ตำรวจคุมตัวไปค้นของกลางเป็นมีดพับครับ
ความยาวประมาณสักสี่นิ้วซ่อนอยู่ใต้ที่นอน
สมชายคนก่อเหตุยังเมาหนักอยู่เลยฮะ
ยังไม่ส่างเลยโอ้โหกลิ่นละมุดหึงเลยแหละ
เล่าไปพอจับใจความได้ว่าเขากินเหล้าขาวเนี่ย
ประมาณขวดนึงขวดกว่าด้วย
และนี่ฮะมีดที่เขาใช้ก่อเหตุ
กินเหล้าไปกำลังเมากลึ่ม
พี่ชายก็คือในทองเดินมาแล้วบ่นใส่เขา
ด่าเขาหลายเรื่องเขาอ้างว่าด่ายาบคล้าย

เหรอคะ ทนไม่ไหวครับก็เลย
ความมีดแทงเข้าไปที่หน้าอกสองครั้ง
ตอนที่แทงน่ะตรงนั้นมีทั้งลูกมีทั้งหลาน
และชาวบ้านเห็นเหตุการณ์กันหมดเลย

แล้วปกติทะเลาะกันประจำไหมพี่กับน้องอะ ประจำ
แต่ว่าเขาจะบ่นแต่ว่าผมก็ไม่คิดอะไรนะ แต่ว่า ผมก็ เออ ผมก็รักพี่ผม อย่าอย่ามาพูด อ๋อน้อยแกก็ปล่อยเขาก่อนให้มันจบ ก็คือสรุปแล้วก็คือทะเลาะกันเนี่ยสาเหตุเพราะว่า
มาชวนผมทะเลาะ ชวนทะเลาะเออ
อ้างว่าพี่ทองมาชวนสมชายทะเลาะครับ